เรื่องราวของทะเลนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วก็สถานที่ยอดนิยมก็เป็นทะเลนั่นเอง
โอ้โห น้ำทะเลสวยใสมากๆ
และที่สำคัญกำลังจะปรับปรุงเพื่อให้ระบบนิเวศเข้าสู่ธรรมชาติ

ทำให้ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวแห่ไปเที่ยวเยอะมากที่เกาะขาม

เพราะว่าเขาบอกว่าเอ๊ะมีการเอาใช้รองเท้าแตะเนี่ยในการวางต่อคิวกัน

ทำไมเขาเจ้าหน้าที่ไม่มาจัดการให้เรียบร้อย
คือไม่ยืนต่อคิวเอารองเท้าแตะไปวางแล้วก็ตัวคนไปนั่งที่อื่น
ถูกจองที่ไว้เรียงเป็นแบบแถบเลยนะคะ

ซึ่งนี่เป็นกระทู้ที่สมาชิกเว็บไซต์พันทิปปอปลื้มนะคะได้มาเขียนบรรยายเอาไว้
ตั้งหัวข้อว่ารีวิวเกาะขามกับระบบการจัดการห่วยแตกที่สุด
เอารองเท้าต่อคิว โอ้โหเนี่ยค่ะ รองเท้าเขา เรียงยาวแบบนี้รองเท้าแตะโอ้ คือมันดูเป็น มันดูเป็นระเบียบดี มาก
แต่ว่ามันก็นะ อาจจะเป็นวิญญาณ ยืนอยู่ทิ้งทิ้งร่างเอาไว้แทนต่างหน้านะคะเออ คือยังไง
ซึ่งเนื้อหาก็บอกว่าเกือบมีเหตุการณ์วางมวยของกลุ่มนักท่องเที่ยวค่ะ
หลังจากต่อคิวซื้อตั๋วโดยใช้รองเท้าวาง คือเขาจะไปขึ้นเรือกัน ก็คือต้องไปต่อคิวยาวๆแบบนี้แหละ
แต่เกิดแถวรวนจนถกเถียงกัน จึงมีการตั้งคำถามว่า
ทำไมจึงไม่มีการแจกบัตรคิวเพื่อความเรียบร้อยจัดให้มันเป็นระบบ
เพราะว่านักท่องเที่ยวบางคนคือมีคนไปลงเยอะใช่ไหมคะ
ต่อคิวตั้งแต่ตีสามก็มีเอารองเท้าวางไว้
แต่ว่ามีร้านค้าเนี่ยมาตั้งแผงลอยข้างๆทำให้แบบอะรองเท้าของฉันหายไป
เอาคิ้วใครคิ้วอะไรอย่างนี้รวนกันไป
ล่าสุดค่ะทัพเรือภาคที่หนึ่งหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเกาะขามนะคะ
ก็ชี้แจงกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
บอกว่ากรณีที่นักท่องเที่ยวนำรองเท้าไปต่อคิว
เป็นธรรมเนียมการปฏิบัติที่สืบต่อกันมาโดยนักท่องเที่ยวเอง
ไม่ใช่นโยบายของทางเกาะไม่ใช่นโยบายของทางรัฐ
กรณีที่ผู้คนในโลกออนไลน์ตั้งคำถามว่า
ทำไมจึงไม่มีการแจกบัตรคิว
เหตุเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าเวรในช่วงเวลานั้นนะคะ
บางคนมารอคิวตั้งแต่ตีสามอย่างที่เฟื่องบอก

ก็เป็นกำลังพลของกรมก่อสร้างและพัฒนาฐานทัพเรือสัตหีบ
ซึ่งก็เป็นคนละหน่วยงานกัน
แต่ว่าหลังจากนี้ทราบเรื่องแล้ว
ทางทัพเรือภาคที่หนึ่งจะมีการประชุมกัน

แล้วก็อาจจะมีการปรับเวรเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสี่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเกาะขามรับนักท่องเที่ยวได้วันละ สี่ร้อย คนเท่านั้น
แต่หลังจากโอ้โหโซเชียลมีเดียแชร์กันเยอะว่ามันสวยมากมันต้องไปนะ
คนเพิ่มขึ้นมาทวีคูณ
นะคะแล้วตอนนี้ก็พยายามที่จะแบบรองรับให้ได้ แปดร้อย คนต่อวันแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าบางวันเนี่ยก็เกินโควต้ามาเหมือนกัน
ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์กัน
ก็คือบอกว่าทำไมไปถึงจริงแล้วมันไม่ดูสวยเหมือนในพันทิพย์เลยนะ
มันดูเป็นโขดหินเยอะอ้าวทำไมผิดหวังอุตส่าห์เดินทางไป
ทางทัพเรือภาคที่หนึ่งค่ะก็ฝากถึงนักท่องเที่ยว
บอกว่าถ้ามาเที่ยวเกาะขามในช่วงนี้เนี่ย
ขอให้ทำใจกับสภาพน้ำลง
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินะคะ
บรรยากาศอาจจะไม่สวยเหมือนอย่างที่เคยเห็นในภาพทั่วไป
ก็จะเป็นลักษณะโขดหินขึ้นมาเยอะกว่า
แทนที่จะเห็นเป็นน้ำทะเลใสๆแบบนี้นะคะ ภาพ
นี่นี่คือภาพในกระทู้ใช่ไหมคะ ดูต่างกันเหมือนกัน ถูกโอ้โห ถ่ายสวยมาก

ใช่นะคะซึ่งวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไป
ก็จะมีการปิดเกาะเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติด้วย
แล้วก็จะเปิดอีกครั้งหลังผ่านพ้นฤดูมรสุมนะคะ
ถ้ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องเนี่ยทางทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ต้องขออภัยและขอให้เข้าใจเจ้าหน้าที่รวมทั้งหน่วยงานด้วย
คือหลายคนก็ถามว่า เอ๊ะคือคือเกาะนี้ค่ะ
เปิดให้นักท่องเที่ยวไปได้แค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เปิดวันธรรมดาด้วยล่ะ

คือเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ดูแลไม่เพียงพอนะคะ
แล้วก็ต้องมีหน้าที่ในการทำอย่างอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นก็บอกว่าก็เปิดให้แค่เสาร์อาทิตย์นี่แหละ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเป็นหน่วยงานไปเป็นหมู่คณะ
ก็สามารถทำจดหมายขอมาล่วงหน้าได้ก็ไปเที่ยวกันได้
ค่ะก็อยากจะให้อนุรักษ์ไว้ให้สวยงามเหมือนเดิม
ก็ต้องทำใจว่าไม่ไปเที่ยวกันจนเป็นจำนวนที่เยอะมาก

และความสวยงามขึ้นอยู่กับสภาพอากาศคุณผู้ชม

ถ้าเกิดเป็นช่วงฝนน้ำก็จะขุ่น
มีมรสุมฝุ่นอะไรทรายเซยมันก็จะตีขึ้นมาเนี่ย
ฝุ่นก็จะเยอะแล้วก็น้ำทะเลก็จะไม่ใสมาก

อย่าไปตีความว่ามันไม่ได้สวยเหมือนในภาพ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับช่วงของเวลาช่วงฤดูด้วยนะคะ

ว่าจะไปเจอตอนที่แบบเขาน้ำสวยหรือเปล่า